ช่วงนี้ต้องบอกว่างานกระถิ่นนี่โอ้โหคึกคักสุดนะ

เป็นเจ้าภาพกระถิ่นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะที่ทั้งสวยแล้วก็ใจบุญด้วย

บอกเลยว่าคนบันเทิงของเราจัดงานบุญกันพลึบพลับ

เมื่อวานนี้นี่ตัวแทนทีมผู้จัดและนักแสดงจากละครเรื่องใต้เงาตะวัน ค่ะ

นำโดยนี่เลยค่ะสาวโบเมลดานี่
ร่วมกับพี่นกเจริยาพี่จอนนี่แอนโทเน่
เดินทางไปที่วัดสามคำอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
เพื่อไปร่วมแห่ต้นกระถิ่นที่จะนำมาสมทบทุนร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุก

เออแค่ฟังเสียงก็เออแค่ฟังเนี่ยก็รู้เลยนะว่าต้องสวยแน่

ใช่ค่ะคือต้องบอกเลยนะว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ม่วนไม่แพ้งานกระถิ่นของคุณเชอรี่เลยคุณผู้ชม
คึกคักม่วนซื่นมากนะคะ
สาวโบที่แต่งตัวด้วยชุดพื้นเมืองอีสานแบบนี้
สบายเอ่ยผ้าสิ้นเอ่ยอุ้ยงามหลายเด้อเอ้ย
คือต้องบอกว่าน้องโบเนี่ยนะเขาเป็นลูกครึ่ง
คือเขามีเศษเซี่ยวของความเป็นอีสาน

ใช่ค่ะพี่นกจริยาเองโอ้โหก็จัดเต็มเหมือนกัน

รวมไปถึงพี่จอนนี่ก็ร่วมฟ้อนรำวงไปกับขบวนแห่
แต่ละคนเป็นยังไงหน้าตาเบิกบานอิ่มบุญกันสุด
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ
โอ้โหช่วงนี้นะคะกระถิ่นเยอะจริง